ประกาศรายชื่อรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีทีมชาติไทย
เพื่อทำศึกชิงแชมป์เอเชียในรอบคันเลือกปรากฏว่า
ดาวดังพาเรทติดทีมของกามาหมดนะครับ
โดยมีการข้ามรุ่นครั้งใหญ่ของสุพรัฐเหมือนตาครับ
คือถ้าเป็นมวยที่แบกน้ำหนักค่อนข้างเยอะ

เพราะว่าสุพนัทนี่เพิ่งจะเล่นชุดสิบเก้าปีไปก่อนหน้านี้เองนะครับ
แล้วก็มาเล่นในชุดชิงแชมป์เอเชีย

ถ้าฝีเท้าถึงกุญสือคิดว่าใช้ได้
เรียกมาติดก็ไม่ใช่ปัญหาครับ
การแข่งขันนะครับสำหรับชิงแชมป์เอเชียใน
รอบคันเลือกเดี๋ยวก็จะเริ่มต้นกันแล้วนะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ที่เวียดนามจะเป็นเจ้าภาพ
ตัวหลักมากันหมดนะครับในชุดคว้ารองแชมป์อาเซียนที่กัมพูชาก็ติดกันมาด้วย
แล้วก็ตัวหลักที่เล่นอยู่ในลีกที่ช่วยต้นสังกัดในโตต้าไทยลีกก็มากันหมด
ประตูครับนนม่วงงามจากเชียงใหม่นบพลละครพลจากลำปางนะครับ
ยืมตัวมาจากบุรีรำคนนี้ก็ฝีไม้ลายมือดีรวมถึงทางกรพัฒนารีจันทร์
กองหลังเนี่ยนำมาเลยครับชินพัฒน์ลีออสลิงคานพรมสุภะมาโคบาลินีจักริดเวทพิรม
แล้วก็เควินดิรมรำหลายคนก็ขึ้นมาจากชุดสิบเก้าปีอยู่แล้วนะครับเมื่อหลายปีก่อน
กองกลางนี้มาเต็มมากแล้วก็กองหน้าครับเต็มสุด
บุรีรำถึงสามคนนะครับเป็นตัวหลักด้วยสุประชัยใจเด็ดสุปโชคสารชาติ
สุพนัทเหมือนตาวัยเพียงแค่สิบหกปีย่างสิบเจ็ดนะครับ
ก็ก้าวข้ามมานะครับมาเล่นยูสิบเก้าตอนนั้นแล้วมาติดยูยี่สิบสาม
แต่ฝีเท้าถ้าใครไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวดูเลยครับ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงและอีกคนเป็นกรวิทยาสาจากเมืองทอง
ทั้ง ยี่สิบสาม คนนะครับจะรายงานตัววันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม
ก่อนเดินทางไปที่กรุงฮานอยของเวียดนาม ยี่สิบ มีนาคม
และแข่งขัน ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบหก มีนาคม
ไทยเจอกับทางอินโดนีเซียนะครับเกมแรกต่อด้วยบลูไน
แล้วก็เจอกับเวียดนามเจ้าภาพนะครับเป็นนัดสุดท้ายนะครับ
ส่วนบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียที่แหลมบริหารเมืองพัทยาชนบุรีครับ
นะครับไปเล่นชิงแชมป์โลกก็ลงเตะนัดสุดท้ายในกลุ่มเอ
ชนะอาฟกานิสถานไป สองศูนย์ โดยได้ประตูจากทางถากร วิกยพันธ์นะครับ
แล้วก็ทางฐานันดรปราชะนะครับ
นาทีสิบหกแล้วก็ยี่สิบแปดเก็บสามคะแนน

อีกคู่ปาเลสไตน์ชนะมาเลเซียไป หกห้า
เก็บเก้าแต้มเต็มเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสาย
ส่วนมาเลเซียนั้นเข้าเป็น ที่สองนะครับ